หนาวๆแบบนี้ขึ้นเหนือมาค่ะคุณผู้ชมมาที่ม่อนแจ่มนะคะหาโอกาสมาขี่ฟอร์มูล่ามงกันดีกว่านะคะเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานในช่วงนี้ค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานหรือออกไปท่องเที่ยวกันแล้วค่ะช่วง สองสาม วันนี้สุดสัปดาห์อากาศจะเย็นนะคะอุณหภูมิลดต่ำลงค่ะทำให้หลายๆพื้นที่นั้นนะคะรู้สึกได้ถึงลมหนาวพัดมาแล้ว
โดยเฉพาะตอนบนของประเทศภาคเหนือภาคอีสานนั่นเองตรวจสอบข้อมูลกันจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยาเห็นแล้วอย่าเพิ่งเบื่อนะคุณผู้ชมจริงๆอะเรื่องของสภาพอากาศเป็นเรื่องที่รู้ไว้ก็ดีนะคะก็เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเราอย่างตอนนี้ค่ะใครที่อยู่ภาคใต้หรือว่าใครจะลงไปเที่ยวภาคใต้เนี่ยนะคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องฝนตก
อาจจะต้องมีการเตรียมการเรื่องการระบายน้ำรวมไปถึงท่องเที่ยวทะเลก็ควรที่จะงดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะเพราะว่าคลื่นสูงมากเลยค่ะดูจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยารวมถึงแผนที่อากาศนะคะจะมาสังเกตเส้นความกดอากาศอาจจะดูงงๆนะคุณผู้ชมแต่ถ้าจำ keyword เอาไว้เนี่ยไม่ยากค่ะเช่นเส้นสีน้ำเงินที่มีตัวเลข หนึ่งพันสิบสี่ หนึ่งพันสิบหก ถ้ามาถึงประเทศไทยจุดไหนเนี่ยแปลว่าจุดนั้นเริ่มหนาวเริ่มเย็นแล้วนะคะแต่ถ้าเป็นเส้นสีแดงตรงนี้ค่ะจะเป็นเส้นร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยร้อนกับหนาวเจอกันก็อาจจะทำให้
ทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยตอนล่างนับตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชลงไปเนี่ยนะคะคลื่นสูงด้วยฝนตกหนักด้วย
เฝ้าระมัดระวังกันตลอดช่วงนี้นะคะยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนวันศุกร์ค่ะ
ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางโดยรวมแล้วอุณหภูมิลดต่ำลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
อากาศเย็นลมหนาวพัดมาแล้วนะคะยอดดอยยอดภูก็อุณหภูมิประมาณเก้าองศาเซลเซียสค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงเลยนะคะแถบจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปถึงนราธิวาส
ชาวเรืองดออกจากฝั่งช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายนเช่นเดียวกับฝั่งอันดามันก็ฝนหนักไม่แพ้กันค่ะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลช่วงเช้าเช้าแบบนี้ลมเย็นสบายดีนะคะแต่ว่ากลางวันอากาศร้อนเลยค่ะคุณผู้ชม
ถ้ามองขึ้นไปท้องฟ้าจะเห็นฟ้าเป็นสีฟ้าไร้เมฆปกคลุมเลยก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเพราะว่าอากาศจะค่อนข้างแปรปรวนด้วยนะคะ
แต่ถ้าใครถือโอกาสไปเที่ยวภาคเหนือก็ทำกิจกรรมที่เพิ่มความสนุกสนานแล้วก็คลายหนาวอย่างเช่นขี่ฟอร์มูล่ามงก็ได้นะคะดิฉัน
ขอไปเชียร์ก่อนดีกว่านะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจ
ลากันก่อนนะคะสวัสดีค่ะ